ตามทารา ตามนาง

แต่ก่อนนั้นต้นขามดูสวยงามมีใบใหญ่ โอ้ สงสารน้อง ยัง

อนที่อื่นอีกเอาจริง

ไงฉันก็ไม่ไป แล้วคุณเคยเห็นหมาเอามือหรือเอาขา ขาหน้ามันมาปิดหูงี้ไหมล่ะ จริง มันเป็นที่มาของคำว่าหมารำคาญแต่ เรียกได้ว่าหมารำคาญ

ว่าสนใจนักร้องหน่อย แฮชแท็ก
หมูปิ้งบอกหมูปิ้งจะนอน
เฮ้ยไม่แน่นะแล้วถ่ายคลิปไว้ด้วยอะ
ร้องไปร้องมารำคาญมาก